อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ไฟลายปรับผ้านุ่มเข้มข้นแอนตี้แบคทีเรียผ้านุ่มหอมสะอาด
กำจัดกลิ่นอับชื้นที่ต้นเหตุ
สวัสดีครับ ข้าวใส่ไข่
สด ใหม่ ให้เยอะ
นะฮะกลับมาเจอกันวันนี้เป็นวันที่เรียกได้ว่าครับผม
ล้างท้อง แองจี้เธอกินเจเป็นเพื่อนใช่ไหม อ่าฮะ
กินสิคะแม่ เพราะฉันให้ยายหวนเตรียมเปิดครัวแล้วนะ
ดีจังเลยหมูแล้วเมื่อวานแม่หมดหรือยังอะ มะระมะระ
ขอบคุณแต่จะเริ่มกินเจวันนี้เขาบอกเชื่อว่าเป็นวันล้างทอง
ถูกต้อง แต่ฉันขอกินมังแทนได้ไหมเธอ ไม่ถ้าเอาเอาเอาที่เราสบายใจเราทำได้รถเมย์ว่า เป็นเนื้อสัตว์เนาะ กินอะไรก็ได้คุณแม่ นะฮะยายหยวนทำอร่อยไหมมด
ยายหวนทำอร่อยสิ ก็ทำแบบสามสี่ จะให้ยายหวนทำให้เธอด้วยไหม วันหนึ่งสามเมนูไหม เอาที่ไม่ลำบากเราแม่ ใช่เอาที่ ได้แม่เพราะน้องๆก็กินกัน มันอยู่ที่คุณภาพจิตใจคุณแม่ อ่าฮะ
ใช่นี่โอ้โห

หนูไปนั่งวันนี้หนูไปนั่งอ่านมาว่า

ด่าคนนั้นคนนี้ทำไม่ดีอะไรอย่างนี้มันก็ไม่ได้

ใจไหม นั่นแหละสำคัญตรงนั้นแหละพี่เนาะ

เทศกาลกินเจกำลังจะมาถึงอีกเรื่องหนึ่ง

เพราะวันนี้เริ่มออก โอ้โห เห็นละ
ไทยรัฐรถติดจริงๆ แม่ โอ้โห

ติดหมดเราเริ่มกลับมาใช้ชีวิตกันแบบเรียกว่าแบบเหมือนจะปกติเลยแหละตอนนี้

เขาบอกว่าไปห้างสรรพสินค้าทุกวันนี้หาที่จอดรถชั่วโมงสองชั่วโมงนะ

แต่ก่อนหน้านี้ที่เขาประกาศแบบว่าที่ว่าคลายขึ้นมาที่บอกว่าร้านอาหารมันได้กี่เปอร์เซ็นต์นะพี่

บางร้านคือเกินร้อยยี่สิบอะแม่คือเสริมโต๊ะด้วยอะ
ถ้าเป็นข้างนอกอะได้แต่ถ้ายังเป็นแบบอยู่ในห้องที่มีแอร์ปรับอากาศอะไรอย่างนี้จริงก็ยังไม่ให้เต็มให้มีเว้นระยะหน่อย
ใช่ ใช่แต่ในห้างสรรพสินค้า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ค่ะ
แต่คนคงอยากออกจากบ้านมานั่งกินข้าวกันอะพี่ว่า

หรอกเพราะด้วยสถานการณ์โควิดตอนนี้อย่างวันนี้เองอะนะคะ
ผู้ติดเชื้อรายใหม่ที่มีเพิ่มขึ้นมาก็คือต่ำกว่าหนึ่งหมื่น
ก็อยู่ที่ เก้าพันแปดร้อยหกสิบเก้า รายด้วยกัน
ในขณะที่ยอดผู้เสียชีวิตค่ะอยู่ที่เก้าสิบสองราย
ซึ่งตอนนี้ยอดรวมผู้เสียชีวิตสะสม

เคยได้ยินอาการมิดซีกันไหมคะ หลังจากติดเชื้อโควิด อืม

วันนี้นายแพทย์สมศักดิ์อักษิณอธิบดีกรมการแพท
เขามีการเปิดเผยถึงอาการมิสซี

ก็เป็นกลุ่มอาการของโรคอุบัติใหม่ที่พบในเด็กนะคะ
ซึ่งร่างกายนั้นจะมีการอักเสบในหลายระบบเลย
ส่วนสาเหตุน่าจะเกิดจากการตอบสนองของภูมิคุ้มกันในร่างกาย

ทำให้เกิดความผิดปกติของร่างกายในหลายระบบตามมา
โดยภาวะนี้ค่ะก็จะพบได้ในเด็กทุกกลุ่มอายุเลย
อุบัติการประมาณร้อยละ ศูนย์จุดศูนย์สอง ของผู้ป่วยเด็กที่เป็นโควิด สิบเก้า นะคะ
โดยผู้ป่วยจะมีอาการที่เป็นไข้ผื่นตาแดงอาเจียนปวดท้องถ่ายเหลว
อาจจะมีภาวะช็อกที่เกิดจากการอักเสบที่หัวใจ
หรือหลอดเลือดหัวใจโป่งพอง

ด้วยอิมมูโนโกมูลินนะคะแล้วก็ยากดภูมิคุ้มกัน
ขณะที่นายแพทย์อดีศัยพักตาตั้งค่ะ
ท่านเป็นผู้อำนวยการสถาบันสุขภาพเด็กแห่งชาติมหาราชินี
ก็มีการกล่าวบอกว่า โรงพยาบาลเนี่ยนะคะก็จะมีผู้ป่วยเด็ก
ที่เป็นอาการมิสซีอยู่ที่จำนวนแปดราย
อายุตั้งแต่เก้าเดือนถึงสิบเอ็ดปี
อายุโดยเฉลี่ยก็คืออยู่ประมาณหกปีนะคะ
มาก่อนภายใน สี่ถึงหก สัปดาห์
ส่วนผู้ป่วยอีกสองรายเนี่ยไม่พบประวัติการสัมผัสเชื้อที่ชัดเจนค่ะ
ผู้ป่วยทุกรายมีไข้ร่วมกับผื่น
แล้วก็พบอาการทางระบบทางเดินอาหารร่วมด้วย
ก็คือมีอาเจียนมีถ่ายเหลวแบบนี้นะคะ
ในเด็กเล็กเนี่ยมักจะมีอาการตาแดงปากแดงมือเท้าบวม

อันนี้ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นโรคที่แบบว่าเกิดในเด็ก
ซึ่งการตรวจเลือดนั้นจะพบค่าการอักเสบที่เพิ่มขึ้นผิดปกติค่ะ
หมอบอกว่าผู้ป่วยสี่รายเนี่ยมีภาวะช็อกจากการที่หัวใจบีบตัวได้ลดลง
จำเป็นจะต้องให้การรักษาในหอผู้ป่วยวิกฤตเลยนะคะ
ซึ่งผู้ป่วยที่อาการรุนแรงมี๓รายด้วยกัน

การทำงานของหัวใจก็คือกลับมาทำงานได้ตามปกติ
ซึ่งบางทีเราก็ไม่เคยได้ยินโรคนี้

ตอนนี้เป็นคาวาซากิแล้วนะฮะ
ก็จะมีไข้มีผื่นตาแดงอาเจียนปวดท้องแล้วก็ถ่ายเหลว

อย่างตอนนี้เด็กหลายคนที่ได้เริ่มฉีดวัคซีนไฟเซอร์
ก็เริ่มมีรายงานอาการต่างมานะอืม

คือตอนนี้อย่างหลานหนูก็คืออยู่ในกลุ่มที่ต้องฉีดเด็ก

เพราะว่าเขาจะเช็คเรื่องของภาวะกล้ามเนื้อหัวใจใช่

แล้วก็พอเสร็จแล้วก็เริ่มมีแบบการรายงานเกี่ยวกับ

แต่คุณหมอว่าลักษณะการเต้นหัวใจที่มันผิดปกติแบบนี้เนี่ย

ปรับสภาพมาเป็นเต้นปกติได้เหมือนเดิม
แล้วเพราะฉะนั้นก็ให้ระมัดระวังในอาทิตย์แรก

อย่างที่คุณหมอเขาแนะนำส่วนใหญ่ก็คือบอกเลยว่า

งดออกกำลังกายเลย นะคะ ใช่ครับ

พฤศจิกาน่าจะเปิดประมาณต้นเดือน

เห็นเห็นจากการใช้ชีวิตของคนจริงแล้ว

ต่างจังหวัดเขาปกตินะ

ร้านค้าร้านอาหารเขาปิดเปิดปกตินะไปหนองคาย

เริ่มเห็นการเดินทางมากขึ้น

ลอยกระทงถ้าน้ำไม่ท่วมซะก่อนนะ

สงการเราได้เล่นน้ำอะ ชัวร์ ชัวร์

ฉันว่าโควิดอีกช่วงสงการปีหน้าก็เหลือเป็นแค่ไข้อะ

ไม่ใช่ซามันก็เป็นแค่กินยาหาย
แต่ลอยกระทงไม่แน่ใจเพราะว่าพายุ
ไลออนร็อกกำลังมาแล้วค่ะคุณพี่ค่ะ

เทศกาลกินเจเนี่ยงดจัดแน่นอน

น้ำจะท่วมหรือเปล่า เขาบอกว่า สิบเอ็ดถึงสิบสาม นี่มาลูกหนึ่ง
แล้วก็สิบสามสิบห้ามาอีกลูกหนึ่งวันนี้มาไหนวันนี้มาก็ยังไม่แรง
แต่อันนี้ เดี๋ยวนะแต่เมื่อคืนนี้พี่เห็นพายุไหม
งวงช้างหมุนติ้วติ้วติ้วในเขตกรุงเทพมหานครด้วยพี่
แต่ฝนเราดูฝนน่ะเนอะฝนฝนวันนี้ถือก็เป็นอุตุเก่งนะฮะ
อุตุเขาก็คาดกันเองว่าฝนมันจะน้อยลงแต่หลังจากพรุ่งนี้กินเจเป็นต้นไป
ฝนจะมาอีกรอบนึงแต่ที่วันนี้ประธานกรรมการบริษัท
คุณชวริตจันทรัฐเนี่ยนะครับเขาวิเคราะห์อย่างนี้เขาวิเคราะห์พายุ
แต่พายุเนี่ยมันขึ้นไปทางเหนือมันก็ไปอ้อมตรงเกาะไหหลำ นะครับ
แล้วก่อนจะมาขึ้นที่เมืองวินประเทศเวียดนามอืมเพราะฉะนั้นเวียดนามปุ๊บมันก็จะใกล้ลาวใกล้บ้าน
เราถูกต้องไหม ถูกต้อง ริมโขงอันนี้เอฟเฟคหมดอืมเพราะว่าถ้าสมมุติเออริมโขงคืออะไรฮะ
ทั้งหมดริมฝั่งโขงนะครับน้องคายทั้งหมดตรงนี้มีผลแน่นอน
ซึ่งเมื่อมันรวมตัวกันช้าเมื่อเข้าไทยปุ๊บ
การรวมตัวของเขาช้าเพราะมันอ้อมมันอ้อมไปทางไหหลำถูกต้องไหม ฮะ
ยิ่งรวมตัวกันช้าพลังมันจะเยอะขึ้นเว้ย อืมใช่มด
แปลกเนอะมันคือมันยิ่งไปอ้อมเยอะแค่ไหนมันยิ่งไปรวมตัวกันมั้ง
พลังมันจะมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น
เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาบอกว่าตอนแรกมันบอกมันจะมาวันที่เจ็ดถึง
เก้าถูกต้องไหมคะที่กรมอุตุเขาบอกตั้งแต่ตอนแรกเลย
ปรากฏไม่ใช่สิบเอ็ดมันหายไปอีกสี่วัน
แต่สิบเอ็ดมาเนี่ยมันแรงกว่าเจ็ดถึงเก้าที่วิเคราะห์ไว้ตั้งแต่ตอนแรก
อันนี้แหละคือน่าจับตามองเพราะฉะนั้นแล้วนะครับ
จะเข้าไทย จะเข้าถึงประเทศไทยจังหวัดที่ได้รับเต็มเลยคือ
นครพนมนครพนมเนี่ยจะมีฝนตกหนักเลยนะ
ใช้คำว่าหนักเลยนะสิบเอ็ดถึงสิบสองตุลาคม
เตรียมรับมือนะฮะ หลังจากนั้นปุ๊บตรงนครพนมปุ๊บ
จังหวัดที่ไว้ใกล้คือตอนนี้หยุดไปถ้ำนาคาสักนิดหนึ่งก่อน
นะครับบึงกาลบึงกาลนะครับแต่ทั้งหมดเนี่ย
ทั้งสองจังหวัดนี้เนื่องจากเขาอยู่ติดแม่น้ำโขง
มันยังไม่มีตึกลาบ้านช่องเยอะถามว่าท่วมไหมท่วม
แต่เขาระบายเร็วอืมคืนเดียวก็หมดโอเคถึงเวลาปุ๊บ
เอาจริงถ้ามุติไม่ไปสร้างตึกบังเขาแป๊บเดียววันเดียวหมด
คือทุกสิ่งทุกอย่างมาเร็วแต่ก็จะระบายลงแม่น้ำโขงเร็ว
แต่จังหวัดที่น่าเป็นห่วงคืออุดรธานี
อุดรธานีก็กรุงเทพย่อยถูกต้องไหมครับใช่ถูกต้อง
เพราะฉะนั้นจังหวัดอุดรธานีเนี่ยชาวบ้านจังหวัดอุดรธานีเนี่ย
ต้องระวังการระบายน้ำในตัวจังหวัดให้ดี
เพราะตอนนี้เราไปอุดรนี้ตึกทั้งนั้นเลยเป็นตึกหมดเลย
เรื่องท่อเตรียมทดลองเครื่องสูบน้ำกันสักนิดนึง
สำหรับพายุหมายเลขสิบเจ็ดไลออนล็อกเนี่ยนะครับ
จะช่วยเติมน้ำอ่างเก็บน้ำลำเปล่า
แล้วก็อ่างเก็บน้ำเขื่อนอุบลรัฐให้มีปริมาณน้ำสูงขึ้นจากปัจจุบันเนี่ย
ทั้งสองอ่างเนี่ยมีปริมาณกักเก็บน้ำไม่มาก
สำหรับพายุนี้อาจจะมีข้ามภูเขามาถึงน่านเลยนะ

เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะทำให้ฝนเนี่ยไปตกอยู่เหนือเขื่อนศิริกิจ
ซึ่งตอนนี้โอเคเราไม่ต้องตกใจ
ภาคเหนือเขื่อนศิริกิจเนี่ยมีอยู่ประมาณสี่สิบ

ส่วนฝนตกที่ใต้เขื่อนลำน้ำน่าน
มีพื้นที่เพียงพอจะรับน้ำได้มันเป็นผลดีมากกว่าผลเสีย

เพราะว่ามันเข้าทางนครพนมบึงกาล
พนมบึงการปุ๊บคุณจะไปกลัวทำไมเพราะมันระบายลงโขงเร็ว

น่ากลัวนิดหน่อยคืออุดรธานี
อุดรธานีในตัวเมืองไปเป็นตึกลาบ้านช่อง

น้ำน้ำเอ่อ น้ำอาจจะต้องรอการระบายหน่อยนะ
น้ำรอการระบายขนาดเดียวกัน
กลับไปที่เขื่อนทั้งหลาย

ไอ้น้ำเนี่ยก็จะมาเติมเต็มเขื่อนเต็มอ่างเก็บน้ำ

สรุปแล้วมันจะเป็นผลดีมากกว่าผลเสีย

กรมการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยก็รายงาน
แล้วก็แจ้งเตือนว่าระบุว่าพื้นที่เฝ้าระวังน้ำล้นตลิ่ง
น้ำท่วมขังณตอนนี้จังหวัดหรือภาคที่จะต้องระวังคือหนึ่งภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลาง ขอให้ประชาชนติดตามข้อมูลสภาวะอากาศและข่าวสารจากทางราชกาครับ
เพาะพื้นที่ชุมชนเมืองพื้นที่รุ่มต่ำ

อาจจะได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมระดับสูงครับ

วันนี้หลายคนจับตามองกรุงเทพมหานคร

เขาพูดว่าตอนนี้สิ่งที่น่ากลัว

ที่เราเจออยู่ว่าชุมชน

ถึงเข่าเลย
มดเล็กบอกมดดำมดดำน้ำท่วมมดเล็กไม่ต้องโทรมาแล้วให้
ยังไงล่ะให้น้ำท่วมฉันไปอยู่ก็ไม่ได้ไง

แต่ก็อันนั้นปกติเนื่องจากว่ามันริมน้ำ

สถานการณ์น้ำเหนือไหลผ่านเขื่อนเจ้าพญา

ที่อำเภอบางไซตรวจวัดปริมาณน้ำ

คือสามพันแปดสิบแปดลูกบาทเมตร

ซึ่งยังต่ำกว่าระดับคันกั้นน้ำ

แม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยอยู่ที่ประมาณหนึ่งเมตรเอ่อหนึ่งจุดหนึ่งศูนย์เมตร ยังไม่กระทบในพื้นที่ ครับ ฮะ
โดยวันนี้กองอำนวยการน้ำแห่งชาติประเมินปริมาณฝนที่ตกสะสมหนัก
ในพื้นที่รุ่มน้ำเจ้าพญาตอนบนแล้วก็รุ่มน้ำป่าศักดิ์เนี่ยคาดว่า
มีน้ำนะครับหลากจากพื้นที่ตอนบนของรุ่มน้ำเจ้าพญาครับ
อันนี้แหละคือปัจจัยหลักเหมือนกัน น้ำทะเลหนุนสูง
ก็จะส่งให้ระดับน้ำของในแม่น้ำเจ้าพญาเนี่ย
เพิ่มสูงเดิมจากเดิมเนี่ยครับ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะต้องเตือน
กรทมหรือหลายคนก็ต้องเตือนว่า
แม่น้ำเจ้าพญาสิบเอ็ดชุมชน

ล่าสุดน้องน้ำก็มาผ่านพระนครศรีอยุธยานะครับ
ปฐุมธานีแล้วก็รวมถึงอ่างทอง

บอกว่าอายุทยาตอนนี้หนักสุดนะครับ
แต่กรุงเทพเนี่ยให้เบาใจได้เพราะว่า

เพราะว่ามีการจัดการในการระบายน้ำอย่างดีนะครับผมนะครับ
ก็เป็นกำลังใจให้กับพี่น้องที่อยู่ใน
แล้วก็รวมถึงปฐุมธานีแล้วก็รวมถึงอ่างทองด้วย

ก็ไม่แน่ใจหรอกเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าพายุลูกต่อไป

ก็อย่างที่บอกไปการบริหารจัดการเรื่องของน้ำ

งั้นทุกคนก็คือนั่งรอความหวังอย่างเดียวว่า

แต่อีกส่วนหนึ่งระบบการจัดการต้องมีด้วย

ดีก่อนระบบระบายน้ำเป็นยังไงบ้าง พิศนุโลกตอนเนี้ย

อันนี้คือข้อดีของปีนี้

ปรากฏว่ามันถ้าสมมุติมันไปเข้าทางในเมืองแถวอุบล

เพราะเห็นบอกว่าเขามีการแบบไปเช็คเครื่องสูบน้ำกัน

ดักคือลงน้ำโขงกับทางอ่าวไทยถูกไหมคะ

มันก็ประจวบกันอีก มันก็เอ่อล้นขึ้นมาอีกนะครับ
ผมนะฮะเพราะฉะนั้นการบริหารการจัดการน้ำต้องต้องต้องเฉียบ นะฮะต้องทำให้ได้ต้องทำไปคู่กันนะ
เรื่องหนึ่งอันนี้ที่สองวันที่ผ่านมาเราจะมีโอกาสได้เห็นต้นยางนา
ต้นใหญ่อายุเป็นร้อยปีที่เชียงใหม่อะล้มกันเต็มเลย ล้ม เป็นสิบต้นนะคะ ถูกฮะน้องเม ย์
ใช่ครับเสาไฟฟ้าอีกร้อยกว่าต้นฮะ ถูกค่ะหลายคนก็เชื่อกันเอ๊ะมันเป็นอาถรรพ์หรือเปล่า
มันเกิดอะไรขึ้นมาหรือเปล่าวันนี้มีอัปเดตแล้วใช่ไหมค
ใช่ครับผมนะฮะล่าสุดครับแจ้งสามข้อหาคู่รักเซ็กเฉาใต้ต้นยางนานะครับ
นะฮะตะเวนถ่ายมาแล้วกว่าเจ็ดสิบคลิปทั่วประเทศนะครับจากกรณีที่สื่อสังคมออนไลน์นะครับ
แชร์คลิปคู่รักมีเพศสัมพันธ์กันใต้ต้นยางนาริมถนนเชียงใหม่ลำพูนนะฮะ
สายเก่าในเขตตำบลสารพีนะครับต่อมาเนี่ยตำรวจสืบสวนภูธรภาคห้าครับ
ติดตามแล้วก็แกะรอยจากแพลตฟอร์มนะครับในโลกโซเชียลแล้วก็กล้องวงจรปิด
สามารถจับกลุ่มตัวคู่รักในคลิปได้นั่นเองนะครับผมล่าสุดเจ้าหน้าที่เนี่ย
ควบคุมตัวนายสัญชุกรนะครับผมอายุ สามสิบห้า ปีเป็นชาวจังหวัดน่านครับ
และนางสาวพิชาพัฒน์นะครับผมนะฮะวัยสามสิบเจ็ดปีชาวจังหวัดเชียงใหม่
สองชายหญิงในคลิปครับพร้อมกับของกลางเป็นชุดคอสเพลย์ที่ใช้แต่งตัว
เพื่อแสดงขณะถ่ายทำคลิปอนาจารย์สมุดบัญชีที่ใช้รับโอนเงิน สิบห้า เล่มนะครับ
คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กหนึ่งเครื่องนะครับฮาร์ดดิสต์แบบพกพาอีกสองเครื่อง
มาสอบสวนเพิ่มเติมที่ศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคห้านะครับ
ด้านพันตำรวจโทปิยะตาวิชัยนะครับผมนะผู้บังคับการ
ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคห้าเนี่ยสอบสวนทั้งสองคนนะครับรับสารภาพว่าเป็นผู้ที่ทำคลิปอนาจารใต้ต้นยางนาอำเภอสารพีจริงนะครับ
เป็นแต่เป็นคลิปที่เป็นคลิปเก่าครับที่ถ่ายทำตั้งแต่เมื่อสองเดือนที่แล้ว
เพื่อให้แฟนคลับเนี่ยในโอลี่แฟนนะฮะได้ติดตามไม่ได้นำออกมาเผยแพร่แบบสาธารณะนะครับ
และทั้งคู่เนี่ยถ่ายทำคลิปตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ปีที่แล้ว
ทั้งหมดกว่าเจ็ดสิบคลิปนะครับเบื้องต้นแจ้งสามข้อหานะฮะ
ทั้งกระทำกระทำอันควร ขายหน้าต่อธารกำนันนะครับ
ผลิตภาพลามกอนาจารย์แล้วก็ความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์นั่นเอง
จับได้เรียบร้อยแล้วนะฮะ จะเล่าว่าเขาจับยังไงรู้ไหมตำรวจ
อ่าฮะ เขาก็ต้องตาม ปรากฏว่าตำรวจเช็คไปที่ ยูทูบ
อืมเพราะว่าไม่ใช่รู้สึกจะเป็นโอลี่แฟน
เขาลงในโอลี่แฟนทวิตเตอร์แล้วก็เว็บลามกอีกสี่เว็บ
เมื่อกี้เนี้ยคือตำรวจก็เลยไปดูอ้าว
เวลาที่โอลี่แฟนโอนเงินกลับมา โอนเงินกลับมา
โอนเข้าบัญชีใครอืมง่ายมาก แล้วก็ไปตามดูคลิป
ไปตามดูว่าบัญชีนั้นเป็นของใครปรากฏเป็นของเขาสองคนนี้
ฮะก็เลยโดนเรียกมาแต่ปรากฏว่าวันที่เขาไปทำคลิป
อย่างที่บอกว่าตรงนั้นเป็นเส้นถ้ามุติคนเหนือเขาจะถือว่า
มีการบวชต้นไม้ใช่ไหมแองจี้ใช่มีการบวชต้นไม้มีเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขา
เป็นเส้นเก่าหลังจากที่ไปทำไอ้คลิปนี้ปุ๊บอะเนี่ยเห็นไหมคะ
ยุถล่มอ่าฮะเขาบอกวันเดียวอ่ะที่พายุถล่มเนี่ยนะ
มูลค่าสูญเสียกว่าห้าสิบล้านบาทถูกต้องนะครับผมต้นไม้
อายุกว่าร้อยปีนะฮะ ใช่ ถนน ไฟดับหมดเลยนะ ไฟดับหมดทุกอย่าง
ดับคนแถวนั้นไฟดับคือเนี่ยสารนี่คือสารหลักเมืองอ่าฮะ
สารหลักเมืองก็โดนโดนโดนต้นไม้ถล่มอะไรอย่างเงี้ย ป่ะ ครับ
ชาวบ้านแถวนั้นเขาบอกว่ามันเกิดอาเภษขึ้นนะฮะนะครับไปทำแบบนี้นะครับผม
ซึ่งชาวบ้านเขาก็เชื่อแบบนั้นใช่เพราะว่ามีการบดต้นไม้ที่มดบอก
ถ้ามองดูไปแล้วเนี่ยจะมีแบบเหมือนคล้ายกับผ้าจีวอนเนาะ
มามาคุมต้นไม้เหมือนกับบวชต้นไม้แล้วก็นี่ฮะที่เห็นอยู่
แล้วช่วงนี้เป็นช่วงพรรษาเข้าพรรษาถ้ามุติก็เชื่อกันอย่างนี้
เหนือก็จะเชื่อ เอาจริงนะตัวเองโอลี่แฟนอะไรก็ไม่ได้รู้สึกอะไร อ่าฮะ
แต่คราวนี้คือมันเกินไป มันเกินไปคุณมาทำอย่างนี้ อ่าฮะ
ตรงตรงนี้เป็นวัฒนธรรมอะซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ย
ถนนเส้นนี้จะมีการปรับปรุงนะฮะนะฮะมีการอยากจะให้ตัดต้น
ต้นต้นยางนาแต่ชาวบ้านไม่ยอม คือมันเป็นเอกลักษณ์ของถนนเส้น
ค่ะวันหลังเวลาเราจะ รู้เลยว่าเข้าสู่เข้าเชียงใหม่แล้วถนน
จากถนนเส้นนี้เลยอะนะฮะถ้าสมมุติเป็นนอกจากมอเตอร์เวย์
แล้วก็จะเป็นเส้นในเส้นนี้ที่จะไปลำพูนประมาณยี่สิบสามสิบกิโลได้
ซึ่งเอาง่ายละครหนังเกือบทุกเรื่องถ้าไปถ่ายเชียงใหม่เลย
อันนี้เป็นจุดแลนด์มาร์คต้อง ขับรถผ่านไปมอเตอร์ทรงมอเตอร์ไซค์ สวยมันเป็นต้นไม้ขึ้นสองข้างทาง
แล้วก็ปกคลุมแบบว่าโอบล้อมเลยอะ แล้วเขาเขาถือจริงแม่คนเหนือเขาถือมาก
ใช่ครับ ภาษาเหนือเขาเรียกว่าขึดแม่ ขึดใช่ไหม

คือโอลี่แฟนคุณจะทำหาเงินอะ

แต่หมายถึงว่าวันนี้มันเป็นวัฒนธรรมอะ

อย่างน้อยให้เหลือวัฒนธรรมดีของประเทศไทยเรานิดหน่อยเนาะ

ต้นไม้เนี่ยกว่าจะโตได้เป็นร้อยปี
เป็นร้อยปีเมสามสิบปีสูงยี่สิบเมตร

บางทีเราก็รู้สึกว่าเราแบบอยากเก็บรักษา
ต้นไม้แบบโค้นลงมาแล้วเห็นลากแบบใหญ่มากตกใจมากฮะว่า
มันเกิดขึ้นได้ยังไงขนาดที่มีรากแบบว่าใหญ่ขนาดนี้แล้ว
นะฮะเสาฟงเสาไฟนี่ล้มกันระเนระนาด
ดับกันใช้การไม่ได้เลยนะฮะ

เขาคาดกัน ใหม่หมดเลย นี่ต้องบูรณะ
บ้านชาวบ้านนู่นนี่นั่นแม้กระทั่งเขาเรียกว่าสารอะไรนะ
สารเหมือนสารหลักเมืองของแถวนี้
เหมือนถ้าพูดเหมือนเจ้าที่เจ้าทาง
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เขาเคารพนับถือก็พังหมดนะฮะ
นะครับ ดูนะฮะ วันที่หนึ่งเลยคุณแม่
โอ้โหอย่าหาทำนะครับ ยกถนนทั้งแผง
อืม เมื่อวานนี้แต่ละคน เขาบอกว่า โลกโซเชียล
เป็นการฝึกจิตตัวเองกันนะว่าวันหนึ่งอะ
คนเราจะเป็นยังไง เราไม่หยิบโทรศัพท์มือถือได้ไหมใช่ไหม
เออทำถูกว่าคนเดี๋ยวนี้คนไม่โทรเข้าโทรออก
ไอจีก็ล่ม ไอจีก็ล่ม กว่ารายได้หายกันหมดเมื่อคืนเมื่อคืนต้องเอฟของกันไง เขาพูดว่าไงรู้ป่ะเขาบอกว่าเออเจ้าของอะรายได้หายวันเดียวสองแสนล้านบาท มาร์กอะมาร์คซักเกอร์เบิร์กหายไปเนี่ยช่วงที่หก ถูกต้อง เขาเบิกไง
ชั่วโมงที่ล่มไป เนอะ พี่มาร์คโดนแช่งเมื่อวานโดนด่า แม่ค้าขายของไม่ได้อะ สิบชั่วโมงอะ พวกที่จะต้องมามาเอฟกลางคืนขายของแล้วมันจะขายปลาหมึกแห้งขาย ใช่นะฮะ อือฮึ กลายเป็นว่าแล้วมันเป็นช่วงเวลา peak ด้วย prime time ขาย ของ กี่โมงเริ่มตั้งแต่กี่โมงอะเมื่อวาน
ล่ม สี่ทุ่มครึ่ง ไปแล้ว ประมาณเนี้ ยค่ะ ประมาณสี่ทุ่ม กว่าๆ เมื่อวานก็คือกดไม่ ได้ แต่มันเชื่อไหมมันกลายเป็นว่าคนจะยิ่งกดใหญ่เลยเพราะว่าเอ๊ะเครื่องเป็นอะไรนะปิดเครื่อง เปิดเครื่องปิดเครื่องกดเยอะกว่าเดิมอีกหนูว่า สไลด์หนักเลยปิด ใหญ่เลย สี่ทุ่มอ่าฮะสี่ ทุ่ม สี่ทุ่มครึ่งจนถึงตี แบบ ใช่ ถูกตอนแรก ดูก็อย่าง นั้นแหละปิด เครื่องเปิดเครื่องอยู่ประมาณสองครั้งแล้วเอ๊ะแต่ดีมีมีถือสองเครื่องเอ๊ะทำไมเหมือนกันกดให้มัน refresh ยังไงก็เหมือน

ก็ได้อันนี้ส่งทวิตเตอร์แหละที่ยังสามารถติดตามข่าวได้อยู่เพราะทวิตเตอร์ คนเรามันจะต้องแบบว่าขาดโซ

ที่เขามาเล่าอะเขาบอกว่าบางทีก็ใส่สายเดี่ยวก็มีแม่
ใช่ ฉันถามคนที่เจอผีพี่มดใครเป็นคนตักกะบอกว่า อ๋อเหรอ
ผีต้องใส่ชุดไทยเจ้าที่ต้องใส่ชุดไทย
กุมารทองต้องใส่อะไรนะจุงกระเบน
ไม่ใช่ผีอ่า พี่หนุ่มก็ตอบคำนี้ แล้วพี่หนุ่มบอกไหมมีเหตุผลไหมไม่ แต่หนุ่มหนุ่มเป็นคนสัมภาษณ์กับฉันเองอยู่ ไม่ใช่เขาก็ตอบเขาพูดว่า นี่ก็หนุ่มเป็นคนถามเองว่าทำไมผีต้องใส่ชุดไทยทำไมกุมารทองต้องใส่จุกกระเบน ก็อาจจะแบบ มันจะเป็น ไม่มีคำตอบเลยไม่รู้
แบบนาง อ่าใช่เป็นแบบฟอร์มของเขาหรือว่าเราเอาตุ๊กตาไปถวายอย่างเงี้ยเขาก็อาจจะอยู่ในตุ๊กตาแล้วก็ออกมาก็ได้อะไรอย่างงี้ เป็นชุด basic เขาไหมแม่

หรือว่ามันเป็นชุดตั้งแต่ในอดีตการ

ไม่หรอกฉันว่าเราดูละครเราดูหนังกันเยอะ

แล้วหนังละครถ้าพูดถึงผีก็ต้องใส่ชุดไทยถูกไหมล่ะ

ถ้าสมมุติจะทำผีทำเจ้าที่เป็นนางมงนางไม้ก็ต้องใส่ชุดไทย

เราก็เลยคิดว่าอ๋อผีต้องใส่ชุดไทย

แต่ว่าอันเหตุการณ์นี้ก็เป็นชุดไทยเหมือนกันถูกไหม

ไปเกิดขึ้นที่บ้านโคกอุดมจังหวัดปราจินบุรี

คือนายอารีธรรมนบเนี่ยอายุสามสิบหกปีเขาบอกเขาเจอเรื่องแปลกขณะที่ขี่รถจักรยานยนต์เนี่ย

ไปตกปลาที่สระน้ำที่หมู่หนึ่งบ้าน

อืมคนหนึ่งอืมสวมสบายเฉียงสีม่วง

เขาว่ามายืนส่องทางให้
เดี๋ยวคุณผู้ชมก็ถามอีกเขาไหนว่า

หลังจากนั้นเนี่ยก็จำอะไรไม่ได้อีกเลย
เขาเล่าให้ฟังอย่างนี้คุณอารีเนี่ยแหละเขา
ตกก็จะได้ปลาตัวใหญ่อยู่เพราะจะได้ปลาเป็นประจำแหละ
เมื่อวานเนี่ยจึงเดินทางมากับจะเดินทางมาอีกครั้งหนึ่ง
เจอกับผู้หญิงลึกลับคนดังกล่าว นะฮะ
ปรากฏนั่งพนมมือไหว้ปั๊บมือไม้แข็งไม่รู้สึกตัวเลย
จนผ่านไปสามชั่วโมงมารู้สึกตัวอีกทีเฮ้ย
เรามานั่งอยู่ตรงขอบสระน้ำเลยเรียกเมียให้มารับมารับหน่อย
เรียกภรรยาเนี่ยให้มารับเพราะอะไรรู้ไหมหารถไม่เจอ
ญาติญาติก็ช่วยกันออกตามหาก่อนจะพบรถเนี่ยไปนู่น
จอดทิ้งไว้ที่ข้างหลังป่ามันสัมปะหลังนู่น
ครับคราวนี้ชาวบ้านทุกคนก็เลยมาจุดทูบจุดเทียนมา
ขอคำมาต่อเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขา
อันนี้ก็เป็นการยืนยันอีกว่านางเห็นเป็นผู้หญิงใส่สบายเฉียงสีเขียว

เนี่ยบ่อตกปลาแล้วเนี่ย ปรากฏว่า ขนาดนั้นน่ะที่ทำการขอขมาต่อเจ้าที่เจ้าทาง
มาบอกว่าจะมาหาปลา จากนั้นก็ไม่ได้พูดอะไรอีกเลยแล้วก็ตนเองก็กลับบ้านปกติ
ก่อนที่ตอนเช้าจะเห็นนายอารีแล้วก็ญาติญาติเนี่ยมาตามหารถมอเตอร์ไซค์กัน
ตนเลยจุดทูปบอกเจ้าที่เพื่อขอเข้ามาเพราะไม่รู้ว่านายอารีไปลบหลู่อะไรเขาหรือเปล่า
ไม่รู้ตัวสามชั่วโมงเนี่ยมดนะฮะสรุปแล้วสีเขียวเนอะ

นะครับจะได้จะได้จุดทูปบูชาถูก
เรื่องของเฟซบุ๊คที่บอกไปค่ะพิษของ เฟซบุ๊กล่มทำมาร์คซักเกอร์เบิร์กเนี่ย
เงินเรียกว่ามหาศาลมากทีเดียวนะคะอันดับเศรษฐีนั้นร่วงลงเลยล่ะ

เรียกว่าโจมตีเฟซบุ๊กอะค่ะประกอบกับเฟซบุ๊ก
ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์เรือทงของเฟซบุ๊กอิ๊งเกิดล่ม
เมื่อช่วงกลางดึกถึงเช้ามืดตามเวลาในประเทศไทยค่ะ
เทขายหุ้นยักษ์ใหญ่ในโซเชียลมีเดียส่งผลให้หุ้นนั้นดิ่งลง
ที่หุ้นของเฟซบุ๊กตกลงนะคะเมื่อวันจันทร์
ทำให้ความมั่นคงของนายซักเกอร์เบิร์ตนั้นลดลงไปอยู่ที่
ล้านดอลลาร์สหรัฐอเมริกาค่ะ
แล้วก็ทำให้อันดับบุคคลที่ร่ำรวยที่สุดในโลกของเขาเนี่ย

ตามดัชนีมหาเศรษฐีของบูมเบิกนะคะ
ทั้งนี้เนี่ยความมั่งคั่งของนายซักเกอร์เบิร์กนั้นลดลงเกือบ หนึ่งแสนสี่หมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐ
ในช่วงเวลาเพียงแค่ไม่กี่สัปดาห์เนี่ยค่ะ
เขามีการโพสต์ข้อความออกมาแล้วก็บอกว่าขอโทษค่ะ
ขออภัยสำหรับความขัดข้อง
ผมรู้ว่าคุณเนี่ยต้องพึ่งพาบริการของเรามากเพียงใด
เพื่อเชื่อมต่อกับคนที่คุณห่วงใหญ่
นะ คุณซักเกอร์เบิร์กออกมาบอกแบบนี้ นั่นแหละ

เดียวเงินก็หายแป๊บเดียวก็ได้คืนเนอะ แสนกว่าล้านเขาคงจะหา ถูก

บอกว่าทุกคนก็ต้องพึ่งพา พึ่งพาบริการของเขาในการติดต่อ
ก็ทำให้รู้ว่าทั้งโลกขาดเขาไม่ได้ ถูกปะล่ะ เมื่อวานนี้เขาล่มทีนึง อ่าใช่ ถูก
สิ่งหนึ่งที่เราจะเห็นว่าเราอาจจะไม่รู้จักกันทั้งโลกแต่ทั้งประเทศไทยอะ
ขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์เลยทีเดียว เนาะ ถูก นะครับ หนังประเทศไทยขาดเขาไม่ได้
ปิดการมองเห็น คนเราจะบ้าตายหรือเปล่าถ้าสมมุติไม่ได้เล่นอะ

แต่ก็อาจจะเป็นเฉพาะอีกเจนนึง

ตอนแรกเราคิดว่าไม่รู้สึก

มันดูไม่ได้นะ เหมือนแบบ
คิดว่ามีแต่พวกเจนเราที่แบบว่าจะหุดหงิด

นะฮะถ้าเขาใช้แบบเป็นประจำ
เขาก็เริ่มสนุกกับการใช้โลกโซเชียล
ก็แน่นอนมีผลกระทบอย่างแน่นอน นะฮะ อืม
มาถึงเรื่องราวของภูมิกับโจ้ยังไม่จบ
อัปเดตนิดนึงนะฮะคุณผู้ชมครับเงียบไปสักพักหนึ่งนะฮะ
ล่าสุดครับเผยภูมิกับโจ้เนี่ยมีพิรุษนะฮะจับรถหรูสี่ร้อยสิบคันเนี่ย
ก่อนแจ้งหาย หนึ่งร้อยหกสิบเก้า คัน
จับเองประมูลเองจนรวยอู้ฟู้นะครับ
วันนี้ครับพลตำรวจเอกสุชาติธิรสวัสดิ์

เปิดเผยผลสืบสวนคดีของพันธุ์ตำรวจเอกทิติสันอุทธนผลนะครับ
พบมีรถยนต์นะฮะสี่ร้อยสิบคัน
ที่อดีตภูมิกับโจ้เกี่ยวข้องกับการยึดอายัด
ในขณะที่นำเข้ามาจากต่างประเทศ
เบื้องต้นพบว่ามีการแจ้งหายไว้ในต่างประเทศสองร้อยเจ็ดสิบคัน
แบ่งเป็นหายก่อนถูกยึดอายัดเนี่ยหนึ่งร้อยหนึ่งคัน
แล้วก็หลังถูกยึดอายัดเนี่ยหนึ่งร้อยหกสิบเก้าคัน

และยังพบว่ามีตำรวจอีกจำนวนนึงครับ
ร่วมกระบวนการนะฮะในการจับกลุ่มรถยนต์หรูอีกด้วยนะครับ
โดยตอนนี้ได้ตรวจสอบถึงผู้เสียหายในต่างประเทศ
ที่แจ้งความว่ารถยนต์หายแต่ไม่พบข้อมูล
เชื่อได้ว่าอดีตภูมิกับโจ้กับพวกครับ
ร่วมกันตรวจยึดรถยนต์หรูนะฮะกันเป็นขบวนการ
แล้วก็นำมาส่งให้กับกรมศุลกากรออกมาประมูลครับ
และจะได้รางวัลนำจับร้อยละห้าของราคาประเมิน
ส่วนผู้ที่ประมูลรถยนต์ออกไปเนี่ยพบว่าเป็นกลุ่มขบวนการเดียวกันครับ
อยู่ระหว่างรอเอกสารนะครับจากกรมศุลกากรเพิ่มเติมนั่นเองนะฮะ
สำหรับรถยนต์ทั้งหมดครับเป็นการจับกลุ่มที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายครับ
บางคันยึดมาก่อนที่รถเนี่ยจะเข้ามาถึงที่ประเทศไทย
คือไปดักหน้าไว้ก่อนเลยนะครับ
และส่วนใหญ่เป็นรถที่มาจากประเทศมาเลเซียสิงคโปร์
ยืนยันจะดำเนินคดีกับตำรวจนะครับ
แล้วก็บุคคลที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีนี้
พร้อมเตรียมส่งสำนวนคดีนะครับให้กับพนักงานอัยการนะฮะภายในเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับ
ส่วนกรณีผู้ปล่อยคลิปนะฮะขณะที่อดีตผู้กำกับโจ้ทำร้ายผู้ต้องหาเนี่ย
จากการสอบสวนพบว่ามีการโหลดคลิปวงจรปิดลงในโทรศัพท์มือถือครับ
แล้วส่งต่อกันในกลุ่มของตำรวจด้วยกัน
ก่อนจะหลุดไปสู่สาธารณะแต่ยืนยันว่า
ผู้ปล่อยคลิปไม่มีความผิดนะครับผม
รถแรงอยู่อู่รถหรูอยู่บ้านรถอันตภัณฑ์อยู่สอนอ
รถร่วมรถปอรอสแตนบายรถไม่ใหญ่ผมขัดสงเงาเลี่ยมเลยครับผม

พรสวรรค์ในการแต่งกลอน สมัยพี่เป็นแบบว่า เรียนหนังสือที่เขามีแบบ อ่าฮะ

นะครับผมนะฮะ สะดอกกรเก่งแต่พอเป็นกรนักศึกษาแถวหลังมหาลัย
ไม่ได้ไง ไม่หรอกอันนั้นเป็นโครงการ

กันจำได้ไหมตอนที่เราเป็นนางจัดอยู่ในกลางสยามอะ

พี่เป็นคนเปิดเพลงทงชาติเพลงชาติเคารพทงชาติคนแรก

ไม่ตอนเย็นสิ

เออหกโมงหาอะไรเบรกซะหน่อยดีกว่า

ยัดไปแทนยืนตรงกันทั้งสยามเลย
ใช่ เอาพูดไปเรื่อยเลยพูดเยอะกว่าเปิดเพลงเหรอคะ
รุ่นนี้รุ่นผ้ากุ้งให้กับพี่โป้ง
ใช่ดาด้า ด้ารุ่นหลังแล้ว รุ่นพี่โจ้อัครพล ด้าด้ายัง หลังแล้วเนี่ยรุ่นพวกนี้
เขาเลิกไปตั้งแต่เมื่อไหร่คะที่หมายถึงดีเจที่สยาม
นะครับผมเมื่อประมาณสิบปีที่แล้วได้
พิธีกรสมัยก่อนเป็นพิธีกรจะต้องห้ามพูดนอกสคริปต์ถูกต้องไหม
คริปเขียนมาไงให้จบแค่นั้นตรงนั้นแต่นี่ไม่ใช่นี่คือแบบจะต้องพูด
สมมุติงานสี่ชั่วโมงนี้ก็ต้องอยู่สี่ชั่วโมงนะ

ไม่มี ไม่มีไม่มีโปรแกรมกดคอมพิว ไม่มีโปรแกรม

ใช่ก่อนฟังเพลงแรกฟังเพลงสุดท้ายก่อนนะครับผม

พี่ชอตก็ทำแบบนี้สมัยก่อนเป็นดีเจรุ่นแรก

ขับรถไวอย่าให้ใครแซงขับรถแรงอย่าให้ใครชนนะครับ
ขับช้าระวังชิดขับหงุดหงิดระวังชน

เลิศเนาะ พูดไปได้เรื่อยแล้วแบบเล่นคำไปเรื่อยเนาะ

ผมพี่นี่จะเล่าเรื่องลิงขยำหัวให้คุณผู้ชมฟัง

คือเวลาเราไปเมื่อไหร่ที่เราไปเจอลิง
บางทีเราจะแบบกังวลมากเพราะว่าน้องก็จะชอบมา

ว่าคุณจะระวังตัวยังไงเมื่อเราต้องเจอลิงนะคะ

ขึ้นไปยืนข้างบนขยำขยมหัวอย่างนี้
โอ้ยเขาบอกให้อยู่นิ่งนะฮะ
อันนี้เนี่ยตรงลบบุรีเลยค่ะ

แยกนี้คือแยกที่ลิงอยู่กันอย่างพลุกพ่านทีเดียว
คือเจ้าลิงเขาพยายามจะดึงเอาโบที่หญิงสาว
ใช้มัดผมอยู่บนศีรษะเนี่ยค่ะ
โดยที่เจ้าตัวก็พยายามร้องโวยวายบอกลิง

ล่าสุด นายสัตวแพทย์ชาวพันธ์ยินหารนิ่งมงคลค่ะ
ท่านเป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลสัตว์ Animal Space

นิสัยของลิงเนี่ยเขาเป็นสัตว์ขี้เล่นแล้วก็ซุกซน

ดึงโบหลุดแล้วเมื่อกี้ ที่ ไม่มีของไง
โบหลุดปุ๊บกระชากผมใหญ่เลยทีนี้ ลิงดื้อดื้อเนาะ

โอ้ยกระชากกระชาก
โอ้ย โห

เดี๋ยวดูสิ ต้องเอาของมาล่อมันอะ

นี่นี่ กลัวกลัว

ใช่หนึ่งคือถ้ากลางวันเขาหิวแล้วก็เขาร้อน

แต่แกะโบเสร็จสับปล่อยโบลงพื้นมาเรียบร้อยแล้ว
คือคือคุณหมอเขาบอกว่านิสัยของสัตว์เนี่ยค่ะที่เป็นลิงเนี่ย
เขาจะมีซุกสนแล้วก็ขี้เล่น

จะมีพฤติกรรมที่แบบต่างจากลิงธรรมชาติ
ซึ่งในคลิปเนี่ยก็จะเห็นว่าผู้ถ่ายคลิปเนี่ย
คล้ายกับกำลังช่วยแฟนสาวเพื่อจะยื้อแย่งของ
อาจจะทำให้ลิงเข้าใจผิดแล้วก็คิดว่าไปทำร้ายเขาได้
ทั้งนี้คุณหมอแนะนำว่าหากไปเที่ยวในที่ที่มีลิงเยอะแบบนี้เนี่ยนะคะ
แต่งกายให้มิดชิดคุณหมอบอก ครับ
ไม่มีเครื่องประดับประดาที่ใส่อยู่ตามศีรษะต่าง
หรือตามตัวตามข้อมือหรืออะไรอย่างนี้ค่ะ

พยายามอย่าให้มีของอยู่ที่มือเพราะเขาจะแย่งนะคะ

หรือว่าโยนสิ่งของนั้นไปให้ไกลตัว

เพราะว่าเจ้าลิงสัญชาติยานเขาก็จะคิดเลยว่าเราต้องการจะทำร้ายกับเขาแล้ว

หากถูกลิงกัดอันนี้แหละสำคัญ

ใช่ครับ ไม่แต่เดี๋ยวนี้มันชอบขโมยของกินคนด้วยนะ
อ่าถูกหมด หนูเคยไปถ่าย

ถือค่ะแค่ขนาดไวเลสยังกลัวเขาจะมากระชากออกไปติดอยู่ที่ตัวเนี่ย

ฝั่งสารประการกับฝั่งฝั่งตลาด
ฝั่งสารพระการเนี่ยก็จะมาฝั่งตึกที่มันมีร้านค้าเป็นตลาดอย่างนี้
ไอ้ฝั่งตึกมันก็ไม่ยอมมันก็สู้กันสู้กันสู้กัน

เขาใช้ว่ายกพวกตีกันนะคะที่นี่แหละ

ใช่เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่าจะให้ปลอดภัยก็คือ
เราก็เอาต้นกล้วยเนี่ยผูกไว้ที่หลังเรา
นะครับแล้วก็มัดมัดมัดไว้แล้วก็เดิน

มันก็เกาะหลังเลยนะอย่างนั้น
เพราะฉะนั้นเราห้ามถือของถือของเขาจะมา

เพราะว่ามีฝรั่งนักท่องเที่ยวที่ไปเที่ยวที่สารพระการเนี่ย
หรือว่าปางสามยอด

บ้านอยู่แถวนั้นมันไม่ไปบุกบ้านคนเหรอ
เชื่อไหมว่าบ้านแถวนั้นแทบปิดกันเกือบหมดเลย

แล้วถ้ามีก็คือว่าต้องแบบมีลูกลงแบบเรียงเยอะมาก
ไม่ไปเปิดร้านตรงระแวกนั้นเลยน้อยมาก

ที่เขาจะเอาอาหารไปให้ทุกวัน

ไม่ทำอะไรเพราะว่าเขารู้ว่าคนนี้เป็นคนให้อาหารเขา
ลุงคนนี้ก็จะไปตามตะเวนตามตลาด
แล้วก็ไปขอผักที่เป็นเศษผักเป็นเศษผลไม้เนี่ย
ซึ่งคนในตลาดก็จะรู้ว่าลุงคนนี้จะเอาไปให้ลิง

แล้วลุงคนนี้ก็จะมาให้เป็นเวลาประมาณสิบโมงสิบเอ็ดโมง

เขาก็จะมากินกันตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้

แต่มันมาทีมันมากันแบบ แม่ลองไปดูสิ ไม่ไป

ได้เดินทางแล้วฉันจะเริ่มออกเดินทางแล้ว

กาญจนบุรีเขาบอกมีโรงแรมอะไรที่เฮี้ยนนั่นน่ะ อืม ไปจริง
เหรอแม่ ไปนี่อาทิตย์นี้ฉันไปแล้วเนี่ย มี เขาตามแล้ว มีม่านรูดเฮียนหมด
ไหมที่เขาบอกว่าให้ไปกัน ใช่มีม่านรูดเฮี้ยนที่ที่กาญจนบุรีแถวแถวกับที่หลุมฝังศพอะ มิตร เอออะไรนะ นั่นแหละไม่ได้ เคยเคยดูอยู่
เดินทางมานานมากแล้ว แล้วพี่แล้วพี่ชาวไปทำไม
ม่านรูดคะอันนั้นฟังข่าวมาครับนะฮะคือ
ไม่เคยไปลองด้วยเองไม่เคยไปลองส่วนใหญ่พี่ส่วนใหญ่
มีเป็นสนามกลางของพี่เองกับโครงการเปิดห้องเมื่อน้อง
หานะครับผม นะฮะ วายไปเดี๋ยวพักแป๊บนึงค่ะพี่
ตามหาคนทำคลิป ถูกใจให้ทองหนึ่งบาท ถูกต้อง เพลง
ต้องประกาศตามหาคนทำอย่างโดนระบุว่าคนทำก็ช่างคิดหาเพลงเนาะติดต่อมาหน่อยจะตบรางวัลด้วยทองสักบาท นี่ นะหลังจากนั้นก็มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์ถึงความน่ารักของภาพ เอ อดู
ตอนนี้คุณยังชมคุณธัญญาว่าการเวลาทำอะไรนางไม่ได้จริง
สวยเนอะ ถูก เพราะใบหน้านางดูอ่อนเยาว์ตลอดเวลาจริง ดู
ใช่ใครทำให้นางอะต้องถามคุณไอธัญญาสิคุณ
ธัญญาไปเอามาจากไหนครับ เนี่ยมีติ๊กต๊อกอยู่

จัดทองให้หนึ่งบาทนะฮะ

คือขาดกันไม่ได้อะเนาะ ถูกต้อง เขาก็สวีทแต่เขาไม่นี่หรอก สุดท้ายรักไม่เป็น

เป็นคนที่แบบว่าทำให้ผู้ชายเกรงใจได้

จริง ถามว่า ที่สุดดีที่สุดอย่างนี้ใช่ไหม

ไม่ฉันถามคุณไอธัญญาทำไมเธอไม่อารวาสเหมือนเมื่อก่อนแล้วล่ะ
ฉันถามทำไมเธอไม่อารวาสเหมือนเมื่อก่อน

คือเมื่อก่อนคือนางเป็นคนที่ไม่เป็นผู้หญิงที่ไม่ใช้เงิน

ให้นางมาซื้อเสื้อผ้าซื้อกระโปรงซื้อรองเท้าเนี่ย

เชื่อว่าธัญญาไม่มีแบรนด์เนมนะ
ชุดจะบอกว่าชุดราตรีนางยังไม่เคยมีเลย

นางเป็นคนไม่ซื้ออะไรกับของฟุ่มเฟือยอะไรอย่างนี้เลย

ก็ปุ๊บวันหนึ่งอ้าวฉันบอกวันหนึ่ง

เหนื่อย นางก็บอก เหนื่อยเองใช่ไหม

ฉันพบความสุขของฉันแล้ว

ล่าสุดก็มีอาณาจักรธัญญาเลย
นั่นแหละ ลงโทเวปุ๊บอุ้ยก่อน ยิ่งใหญ่มาก

แบรนด์นงแบรนด์เนมไม่ต้องเจออาณาจักรธัญญา

ค่ะก็เหล่าที่แบบว่าศิลปินต่างหรือว่าแบรนด์แอมบาสเดอร์ของแต่ละแบรนด์

ลิซ่าปรากฏตัวที่สนามบินอินชร

โดยเจ้าตัวมาในชุดสีดำนะคะแล้วก็กางเกงยีน

เพราะว่าการเดินทางครั้งนี้ทำให้ลิซ่าได้เจอ

เผยภาพวินาทีที่แบบว่า ลิซ่าพบคุณแม่ครั้งแรกด้วยอะไรอย่างเงี้ย
นี่ทั้งสี่สาวเขาก็เป็น brand ambassador แต่ละแบบแต่ละแบรนด์ แต่ละแบรนด์ก็ไปกันหมดแล้ว

สองปีเนาะเท่ากับโควิดพอดีเนาะแม่เนาะ

แสดงว่าก็จากนั้นมาก็ไม่ได้มาเลยเน

สองปีเลยประทับใจนะครับน่ารักนะฮะนะครับ
คุณแม่คุณลูกได้เจอกันแล้ว นะครับผมที่ฝรั่งเศส

ค่ะ พักกันสักครู่เดี๋ยวกลับมากันฮะ ช่วงหน้าครับ
มา ครับ ผม ดูซะหน่อยอีกคนนึง น่ารัก คู่นี้

ควงสากทำส้มตำครับแซ่บนัวแค่ไหน

เรียกได้ว่าโตเป็นนุ่มขึ้นทุกวันเลยทีเดียวสำหรับคู่แฝดฟ้าน้ำนมนะฮะ
มาเฟียฟันน้ำนมของเราสายฟ้าพายุ
ลูกชายของน้องชมพู่นี่แหละครับผมนะฮะนะฮะ
และนอกจากจะอยู่คอนโดแล้วแม่ชมพู่ก็พาน้องแฝดเนี่ยไปอยู่บ้านยายหนิงนะครับ
ล่าสุดนี้ครับคุณผู้ชมครับก็พากันลูกๆจัดปิกนิกข้าวเหนียวส้มตำอย่างอเด็ดอร่อย
งานนี้เนี่ยบอกเลยว่าแซ่บนัวดูได้จากสีหน้าของน้องพายุนะฮะ

พอข้ามมือหนัก นี่ดูฮะ
ตำส้มตำด้วยดูสิอืม

แล้วลูก อร่อยไหม เนี่ยดูยาย ยายจิ้มต่อ แซ่บบ่ แล้วกิน
น่าอร่อยจังเลยลูก แซ่บตาแข็งเลยนะลูกนะ
นี่เอาข้าวเหนียวจิ้มเลยนะจกเลยเลิศ

จองโฮยอนค่ะที่เล่นสวิตเกม
ไม่ใช่สควิตเกมนะคะ
ที่บอกว่าในบทบาทคังซาบยอก
อันนี้เรียกว่าแบบว่ากระแสแรงมากสำหรับสควิตเกม

จากสี่แสนตอนนี้ทะลุไป สิบสามจุดห้า ล้านแล้วค่ะ
ในระยะเวลาเพียงแค่สองอาทิตย์เท่านั้นตอนนี้
พี่เห็นไหม ผู้หญิงนะ นี่ที่เป็นนางแบบด้วยเนี่ย ใช่นางเป็นนางแบบ
เป็นนักแสดงสาวเรียกว่าแบบว่าเต็มสตรีมากเลย
แป๊บเดียวเห็นไหมพี่ยอดขึ้นรวดเร็วจริง

เมื่อวานนี้มีในโลกโซเชียลเขาทำแบบว่าเวอร์ชั่นไทยด้วยนะ
เขาเอาเทียบรูปกันว่าใครควรเป็นใคร
เดี๋ยวข่าวใส่ไข่เขามีค่ะแฟนส่งทวิตเตอร์มา
แม่ถ้าพี่เช้าไม่เตือนก็ลืมแล้ว เดี๋ยวโชว์นิดนึง เออนี่
ครับผม เมื่อกี้เพิ่งจะแบบว่าเข้าไปดูมา

มีแองจี้แต่แองจี้เธอเป็นเธอเป็นตุ๊กตาข้างหลังนะจ๊ะ

น่ารักนะแฟนเขาทำให้อย่างรวดเร็วเลยขอบคุณมากนะคะ

ทวิตเตอร์มาให้รถเมย์เห็นอยู่เมื่อกี้นี้
รถเมย์อย่าลืมส่งให้พี่นะ ได้เดี๋ยวเดี๋ยวน้องส่งไปให้น่ารักมาก

วันนี้ไปกันก่อนครับ สวัสดีฮะ ข่าวใส่ไข่ ใหม่ สวัสดีค่ะ สวัสดี ครับ สด ให้เยอะ